ไปตรวจสอบสถานการณ์กันหน่อยค่ะ ไปกันที่จังหวัดพัทลุงก่อนเลยค่ะ
ฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนะคะระดับน้ำยังคงท่วมในสี่อำเภอ
ทั้งอำเภอควนขนุนอำเภอเมืองอำเภอกงหราแล้วก็อำเภอเขาชัยสนค่ะ
ฝนยังคงตกลงมาเพิ่มอย่างต่อเนื่องและปริมาณน้ำท่วมก็ขยายเป็นวงกว้างแล้ว
ที่แยกโพทองถนนสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงกับจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะคะ
มีน้ำเอ่อท่วมเส้นทางผิวจราจรเกือบหนึ่งกิโลเมตร แต่ว่าระดับน้ำเนี่ยเริ่มจะลดลงเกือบเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว
หลังจากที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงสั่งการให้ทางชลประทานจังหวัดปิดประตูระบายน้ำที่ฝายท่าแนะ
แล้วก็ปล่อยให้น้ำไหลผ่านสปิลเวย์ตามปกติค่ะ ส่วนมวลน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดพัทลุงในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์ในอำเภอกงหราเนี่ย
ก็ไหลลงมาท่วมในพื้นที่ตำบลชะรัดอำเภอกงหรา ช่วงเช้าวันนี้ ระดับน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ
และมวลน้ำก็ไหลลงมายังพื้นที่ด้านล่างของอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอเขาชัยสนแล้วทำให้เส้นทางเข้าออกหมู่บ้านและเส้นทางเชื่อมระหว่างตำบลเนี่ย
บางจุดมีน้ำท่วมสูงค่ะ ส่วนที่สุราษฎร์ธานีค่ะทหารต้องเข้าให้การช่วยเหลือชาวบ้านในการขนย้ายสิ่งของ
ระดับน้ำในพื้นที่ราบลุ่มเนี่ยสูงประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ถนนภายในหมู่บ้านถูกน้ำท่วมขังสองสายด้วยกัน
พื้นที่ตำบลคลองสะที่อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็น
และอุทยานแห่งชาติน้ำตกสี่ขีด

ซึ่งทหารเขาก็มีการประสานกับผู้นำท้องถิ่นให้เฝ้าระวังแล้ว

ก็จะส่งกำลังเข้าให้การช่วยเหลือทันทีค่ะ
ส่วนเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชนะคะ ระดับน้ำนี่โอ้โหต้องบอกว่าสูงทุกตรอกซอกซอยกันเลยทีเดียว
ชาวบ้านก็ต้องรีบอบพยพขนข้าวของหนีน้ำไปที่สูงชุลมุนค่ะ

โดยมีเจ้าหน้าที่นำเรือท้องแบนออกช่วยเหลือประชาชน
ด้านสนามบินนครศรีธรรมราชตอนนี้ระดับน้ำในสนามบินและรอบสนามบินเนี่ย
ยังพอมีพื้นที่รองรับได้อยู่นะคะ
คาดว่าหากน้ำป่าไหลลงมาถึงรอบนอกสนามบิน
ก็จะไหลลงคลองรอบๆสนามบินทำให้การระบายน้ำลงสู่ทะเลทำได้ดีขึ้น
สายการบินต่างยังคงเปิดบินขึ้นลงได้ตามปกติ

แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางจังหวัดกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำรอบสนามบินอย่างใกล้ชิดต่อไป
ใครที่จะต้องเดินทางก็ต้องติดตามประกาศทั้งจากกรมอุตุแล้วก็ประกาศจากทางท่าอากาศยานอย่างใกล้ชิดด้วย ครับ